สิบสอง สิงหาคมอุดมมาศ อนงนาถเฉลิมพระชนมงคลสมัย
คำรบสัปตวัตพิพัฒน์ชัย เทพไทยเอื้อนอวยอำนวยพร
ขอพระมิ่งมาตาประชารัฐ สิริสวัสดิ์เคียงคู่พระอดิศร
ทรงปกเกตไพร่ฟ้าสถาวร ประนมกรขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า
คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ
และบริษัท โพลีพลัส เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด
การต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย

พระพุทธเจ้า
ทอล์กทะลุดาวสวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้เป็นวันแม่
ถ้ายังไม่ได้บอกรักยังไม่ได้กอดยังไม่ได้หอม
แต่จริงคนเป็นแม่นะเขาไม่ต้องการ

แต่แขกรับเชิญของเราในค่ำคืนนี้

ซึ่งถ้าสมมุติใครติดตามจากประวัติเข้ามาโดยตลอดเนี่ยอายุยี่สิบ

จะต้องมาเป็นเสาหลักให้กับครอบครัว
ดูแลคุณแม่ที่ป่วยหนัก
ถึงไม่สามารถเคลื่อนตัวเองไปไหนได้เนี่ย ห้าถึงหก

เพราะฉะนั้นพ่อหมออาจจะต้องดูทั้งดวงคุณแม่แล้วก็ดวงคุณลูก
แต่คุณลูกเนี่ยของลูกมดนี่นะคะได้ทำการสู่ขอไว้เรียบร้อยแล้ว ขอไว้แล้ว

ขอต้อนรับคุณแม่แอนกัญญารัตน์และน้องพิมพาคินค่ะ นี่

สวัสดีค่ะขอต้อนรับทั้งสองท่าน

ตกลงผ่าตัดมาแล้วกี่ครั้งถึงจะได้

เขาเรียกว่าโรคอะไรแม่แอนจ๋า

ก็คือคุณหมอเขาก็ตีว่าน่าจะเป็นวัณโรคกระดูก

ผ่าตัดก็ลองผิดลองถูกลองผิดลองถูกตลอด

แต่พลังที่เดินได้เนี่ยส่วนหนึ่งมาจากหมอ
แต่พี่แอนบอกว่าพลังส่วนใหญ่มาจากผู้ชายคนนี้

กำลังใจกำลังใจ กับผู้ชายคนนี้ด้วย

ฮะทำให้พี่ลุกขึ้นมาเดินได้ ปกตินี่ ค่ะ ค่ะ
คือน้องพีมเนี่ยดูแลคุณแม่มาตลอด

อยู่ดีๆไม่เคยมีอาการป่วยมาก่อนเลย
ใช้ชีวิตปกติทั่วไป

อันนี้มันเกี่ยวกับดวงดวงดาว
หรือมันเกี่ยวกับโชคชะตา
มันต้องมีพื้นชะตาเดิม

คือเสาอังคารร่วมกันแน่นอน
คนที่มีเสาอังคารร่วมกันมันก็ต้องมีรอยวิบากกรรม

แห่งปัจจัยทั้งเกิดจากบุคคล

หลายๆคนอาจจะเคยติดตาม
เรื่องราวของแม่ลูกครอบครัวนี้

เลี้ยงลูกสองคนดูเหมือนว่าทุกอย่างกำลังจะไปด้วยดี

ทำให้ต้องทุกอย่างในชีวิต

รวมทั้งลูกเองเนี่ยนะคะกำลังจะเติบโต
เข้าโรงเรียนกลับกลายต้องมาดูแลคุณแม่

ไปพร้อมๆกันในทอล์กทะลุดาว

ดาวสุกเนี่ยเป็นวินาศกับดวงชะตานะ

ราหูกระโดดยกจากราศีสิงศ์

ผมต้องไปแลกตังค์แล้วเนี่ยเพราะเงินเงิน

คือไอ้ตรงนี้เราไม่คิดว่าเขาจะเผา

ขาก็ไม่ขาก็ แข็งเดินไม่ ได้เลย เดินไม่ได้เลย
พ่อหมอรักตามดวงอะไรเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนี้